ที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนไปดูแว้นแม่ปิง
แว้นแม่ปิงรอบนี้คือไม่ได้แว้นบนถนน
แต่เป็นแว้นในแม่น้ำแม่ปิง
ซิ่งเจ็ตสกีกันต่อหน้าต่อตาชาวบ้าน
ฮะ
เฮ้ยไปไหน ขอขึ้นไปใหม่ได้ไหม
ชาวบ้านย่านนี้ชาวเชียงใหม่บอกตั้งแต่เกิดมา

สิตั้งหน้าตั้งตาแข่งกันเลยฮะ

ไม่มีแข่งเรือพายเรือยาวเจ็ดสกีไม่มีทั้งสิ้น

แข่งยาวฮะยาวเป็นสิบกิโลเมตร

ยาวไปเลยจนชาวบ้านร้องไม่ไหวแล้วฮะร้อง
ไปที่หน่วยงานราชการเพราะว่าเจอแบบนี้ชาวประมงชาวกระชังในริมแม่น้ำแม่ปิง
โอ้โหปลาสะดุ้งกันหมดเลยเนี่ยที่โวยโวยโวยคือวางเบ็ดไว้
ปลาหายหมดเรียบร้อยแล้วพี่นนท์พี่นนท์บอกว่าตกปลาในแม่น้ำปิงเนี่ย
เจอแบบนี้วันละสองรอบทุกวัน
ละสองรอบทุกวันคือเจอเที่ยงกับเจอเย็น

ตกเบ็ดอะ ตกเบ็ดอยู่ พุ่นไปถึงตี้ลองอ้อพุ่นไปวนตี้ลองอ้อมาว่ะ วนเมินขนาดอะเขาเดือดร้อนกัน อืม
ไม่ใช่คนบ้านเฮานะครับผม ถ้าอย่างเขาจอมเบ็ดอยู่ข้างเนี่ย
มันก็ทำร้ายบรรยากาศทั้งหมดเนาะ

เดี๋ยวสายแน่งเสียหายกันหมดเลย

คราวนี้ปลาไม่โง่เลยปลากระเจิดกระเจิงไปหมดแล้ว
พี่นนท์เป็นไงพี่นนท์ออกจะยิ้มหวานหน่อย

อยากจะสาบแช่งไม่ได้ปลาสักตัวเลย
สุดท้ายแล้วพี่นนท์ก็เลยบอกผ่านสื่อมวลชนไป
ตอนนี้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าทางเชียงใหม่
รับทราบเรื่องนี้แล้วฮะท่านผอพงธรชำนิกุล
ยืนยันว่าการแข่งเจ็ดสกีแบบนี้มีความผิดตามกฎหมาย
กำลังเร่งหาตัวสองหนุ่มซิ่งเจ็ตสกีที่แม่น้ำปิง